คุณผู้ชมเราตามกันต่อสำหรับกรณีที่มีเรือนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ
ไปล่มที่อ่างเก็บน้ำคลองศรียัดที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ ธันวาคม
ใช่ค่ะนักประดาน้ำเนี่ยพยายามงมหาร่างผู้สูญหายสามร่างด้วยกัน
เจอแล้วสองร่างแต่ว่าร่างสุดท้ายเป็นคุณลุงวัยหกสิบห้าปี
เท่าไหร่ก็ไม่เจอจนต้องยุติภารกิจไปสองวันค่ะล่าสุดวันนี้เจอศพแล้วนะคะ
ลอยขึ้นมาอยู่ห่างจากจุดที่เรือจมเนี่ยแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
เป็นศพของนายตั้งฮวดใช้วัยหกสิบห้าปีค่ะลอยขึ้นมาในลักษณะคว่ำหน้า
สภาพศพซีดเปื่อยแล้วนะคะ ไปตรวจสอบภายในตัวคุณผู้ชม
ในตั้งมีลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋าสตางค์หลายใบ อืม
แล้วเขาถูกรางวัลด้วย เขาถูกรางวัลงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมวันเกิดเหตุน่ะ
เลขท้ายสองตัวค่ะเลขหนึ่งเก้าเนี่ยเขามีเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์สี่แปดหนึ่งเก้า
หลายคนบอกโอ้โหนี่ไม่ทันได้ลุ้นเลยอะเสียชีวิตก่อน
บางคนบอกว่าเหมือนเขาเตรียมเงินไว้ทำศพตัวเองเลย
หลายคนก็แล้วแต่ความเชื่อคิดไปต่างต่างนานานะคะ ญาติญาติเนี่ย
พอรู้ว่าเจอร่างแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์สองรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณทันที
ส่วนเย็นเมื่อวานนี้ค่ะนอกจากจะเจอร่างของในตั้งแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้เรือขึ้นมาได้แล้วนะคะตรงบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่เรือจม
สภาพของเรือเนี่ยเป็นเรือประกอบจากเหล็กสแตนเลสค่ะ
ก็เลยคิดว่าเรืออาจจะรับน้ำหนักนักท่องเที่ยวไม่ไหวด้วย
ประกอบกับวันเกิดเหตุเนี่ยลมแรงเกิดคลื่นสูง
แล้วน้ำก็ซัดเข้ามาในเรือด้วยมันก็เลยจมลงไปเลยอะนะคะ
อดคล้องกับที่นายประคองบุญเลี้ยงเจ้าของเรือให้การไปบอกว่า
พอออกเรือที่มีผู้โดยสารทั้งลำสิบสองรายเนี่ย
กาบเรือมันก็เลยเหมือนกับจมลงไปในน้ำเยอะค่ะ
ห่างจากผิวน้ำแค่ไม่ถึงฝ่ามือเองเพราะฉะนั้นพอเวลามีคลื่นสูงปุ๊บเนี่ย
น้ำมันถูกซัดเข้าเรือได้ง่ายแล้วท้ายเรือก็เลยจมลงไปก่อนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะรอดชีวิตเก้าเสียชีวิตสามนะคะ
ผู้ตายคือนายเทิดศักดิ์ประภัยวัยห้าสิบสองปี
นางรัชดาปิตาธเนวัยสี่สิบเก้าปีภรรยานายประคองเจ้าของเรือ
แล้วก็ในตั้งหัวใช้ศพล่าสุดที่เพิ่งเจอนี่แหละค่ะ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านนายประคองนะคะ
ก็กำลังจัดงานศพให้กับภรรยาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
เขาบอกว่าเขาเสียใจมากเพราะว่านอกจากที่เขาจะต้องเสียภรรยาไปแล้วเนี่ย
ผู้ตายอีกสองคนก็เป็นญาติสนิทที่กลับบ้านแล้วก็มาหากันทุกเทศกาลอยู่แล้วอะค่ะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่ากำลังนั่งย่างปลากินกันอยู่กับนายตั้งนะ
ศพสุดท้ายที่เพิ่งเจอเนี่ยในตั้งก็พูดบอกว่า
มาทุกครั้งเนี่ยไม่เคยได้เห็นอ่างเก็บน้ำเลยแถมไม่เคยจับปลาเองด้วย
ถ้าจะทำกินให้อร่อยเนี่ยนะต้องจับเอง
เช้าวันเกิดเหตุก็เลยคุยกันว่าอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปท้ายอ่างเก็บน้ำกันไหม
สักประมาณช่วงสายสายไปที่เกาะกลางน้ำไปกางเต็นท์
ตั้งสถานที่ตกปลาแล้วก็ทำกับข้าวจากปลาที่ตกได้กินกัน
แล้วเดี๋ยวเราไปหาปลากันนี่คือความตั้งใจที่คุยกันไว้
พอช่วงเที่ยงคณะในตั้งก็เดินทางมาจากกรุงเทพมาหาเขาที่บ้านนะคะ
เจอภรรยาที่นั่งอยู่หน้าบ้านก็บอกอะพาไปที่อ่างเก็บน้ำหน่อย
ระหว่างออกเรือเนี่ยในประคองเล่าแบบนี้ลมมันแรงมากเนี่ย
ฟังจากเสียงลมที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยออกค้นหาก็ได้
เสียงลมตีคือแรงมากจริงจริงนะคะน้ำมันก็ซัดเข้าท้องเรือเรื่อยเรื่อย
ในฐานะที่เขานั่งตำแหน่งหัวเรือเป็นกัปตันเรือนะ
เขาก็พยายามบอกทุกคนบอกใจเย็นนะใจเย็น
เชื่อว่าหลายคนก็คงตกใจทุกคนเนี่ยพอเหมือนกับว่าด้วยลักษณะเรือ
เป็นเรือเปิดแบบนี้ค่ะพอน้ำมันซัดเข้ามาเรื่อย
หลายคนก็คงเริ่มกลัวแล้วก็ค่อยถอยร่นไปอยู่จุดกลางเรือกับท้ายเรือ
คราวนี้น้ำหนักมันก็เลยไม่ balance แล้วมันไม่สมดุลแล้ว
มันก็เลยเทหนักไปที่ท้ายเรือมากขึ้นเขาเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ในฐานะกัปตันเรือเขาก็เลยตัดสินใจดับเครื่องเรือ
แล้วก็ยกใบเรือขึ้นเหนือน้ำเพื่อจะถ่ายน้ำหนัก
เพราะว่าตัวเครื่องมันอยู่ข้างหลังมันก็หนักอยู่แล้วแต่มันก็ไม่เพียงพอกับจำนวนคนนะคะ
เพราะว่าเรือเนี่ยพอน้ำซัดเข้ามามันก็จมลงจมลงเรื่อย
ตอนออกเรือเนี่ยจริงจริงมีสิบเอ็ดคนนะคะไม่ใช่สิบสอง
แต่ถ้าถามว่าจริงเรือลำนี้ควรจะมีคนอยู่กี่คน
นายประคองตอบว่าไม่รู้จริงว่ามันควรจะต้องกี่คน
แต่ทุกครั้งก่อนออกเรือเนี่ยเขาจะวัดระดับขอบเรือ
ว่าเวลาคลื่นกระแทกเนี่ยมันจะเข้าท้องเรือไหม
ซึ่งเขาก็วัดแล้วว่ามันโอเคก็เลยออกเรือไป
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าลมวันนั้นมันแรงจริง
มันทำให้น้ำเนี่ยเกิดกระเพื่อมเป็นคลื่นสูง
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นเรือรับจ้างนะ

ถ้าเขาดำเนินคดีก็ผมก็สูญเสียเหมือนกัน
ผมก็เสียใจแต่พี่น้องที่ผมมาเนี่ย
เขาต้องปกป้องผมเหมือนกันเพราะเขาสมัครใจมาทุกคน
ใช่ไหมแต่มาหาว่าผมเป็นเรือนักท่องเที่ยว
พอดีญาติพี่น้องตั้งใจมาเที่ยวมีแต่พี่น้องผมทั้งนั้นนะ
ตั้งใจมาเที่ยว ชุดที่มาสุดท้ายนี่แหละ
ลมมันแรง เรือไม่ได้พลิกอะไรมากมาย
คือว่าวิ่งไป ลมมันเดอะหัวเรือ
แล้วทุกคนก็ ค่อยมานั่งตรงที่ผมขับ

เรือไม่ได้จมไม่อะไรที่เรือจมลงไปเนี่ย
มันไม่ได้คว่ำไม่อะไร มันก็ลงไปธรรมดาของมัน
ผมพยายามหยุดเรือไม่ให้มันลงน้ำลึก
ก็หยุดไม่ทัน อืมแต่ว่าก็ด้วยความเป็นห่วงแล้วค่ะ
จากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุแบบนี้อีก
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าเอ๊ะหนึ่ง
เรื่องของจำนวนผู้โดยสารบนเรือมากเกินไปหรือเปล่าสองเรื่องของเสื้อชูชีพทำไมออกเรือไปแบบนั้น
ใช่ค่ะก็เตือนกันไว้นะคะว่าเวลาลงน้ำ
ไม่ว่าจะที่ไหนจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยเนี่ย

เผื่อมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้จะได้เอาตัวรอดกันได้นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุสลดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วเกิดสองเหตุการณ์แบบทับซ้อนกัน
เหตุการณ์เรือล่มเนี่ยคือวันที่สามสิบธันวาคม
มาอีกวันหนึ่งสามสิบเอ็ดธันวาคมก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นรถเก่งของชาวบ้านอะ
ถูกกระแสเนี่ยพลัด พัดจนรถเนี่ยตกอ่างเก็บน้ำศรียัด
มากันห้าคนในรถรอดสองเสียชีวิตสามนะคะ

ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าจริงที่นี่เนี่ยมันเคยเป็นหมู่บ้าน
เคยเป็นวัดเคยเป็นสถานที่ที่เป็นโบราณสถานมาก่อน
มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าเจ้าพ่อเขากาอยู่
ชาวบ้านเขาก็นับถือกันน่าจะเป็นอาถรรพ์เรื่องนี้มากกว่า
คือชาวบ้านบอกว่าที่นี่มีร่างทรงเจ้าพ่อเขากาแล้วก็ตาจันทอง
เป็นลูกน้องรับใช้เจ้าพ่อเขากา
เราก็ลองไปหาดูว่าเอ๊ะมีร่างทรงอยู่จริงไหมก็ไปเจอนะคะ
กำลังทำพิธีอยู่เลยค่ะร่างทรงเนี่ยเขาอันเชิญตาจันทองมาที่
มาประทับร่าง แล้วตาจันทองก็มาจริงด้วย
คำแรกเลยที่ตาจันทองพูดออกมาเกี่ยวกับอุบัติเหตุเรือล่มคือ
ไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือสิ่งมองไม่เห็นแต่มันคือเรื่องของอุบัติเหตุ
เป็นความประมาทเรือลำเท่านั้นบรรทุกกันไปได้ยังไงสิบกว่าคน
ทีมข่าวเราก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมที่อ่างเก็บน้ำคลองศรียัด
มันเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ทุกๆปีเลยล่ะ ตาจันทองที่อยู่ในร่างทรงก็บอกว่า
เจ้าพ่อเขากาเขาอยากได้ลูกน้องไปเป็นบริวารจะเอาไปสร้างกองทัพในการปกปักรักษาพื้นที่นี้
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกปีต้องมีคนตายอย่างน้อยสามถึงหกคน
เป็นเรียกว่าเป็นการตายหาวิญญาณตัวตายตัวแทน อันนี้ร่างทรงพูดนะดิฉันไม่ได้พูด
ร่างทรงว่ามาแบบนั้น แล้วก็ถามอีกแล้วทำไมมาถึงค้นหาร่างกันนานจัง
อย่างของในตั้งเนี่ยหาอยู่สามวันอะกว่าจะเจอ ร่างทรงก็บอกไม่ได้หายไปไหน
ไม่ได้ถูกใครบางตาด้วยแต่เรือมันทับร่างเอาไว้คนก็เลยมองไม่เห็น
ทีนี้ช่วงกลางดึกค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่า เห็นเงาดำๆอยู่ริมน้ำไม่ไกลจากจุดที่เรือล่มด้วย
ร่างทรงก็บอกว่าก็เรานี่แหละกับเจ้าพ่อเขากาลงมาดู
แล้วก็ช่วยกันดำน้ำลงไปขยับเรือเอามือเอาเท้าช่วยกันทำลายวัชพืชในน้ำที่รัดตัวในตั้งจนหลุดออกมา
แล้วก็ลอยขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นกันนี่แหละ แถมตรงนั้นเนี่ยมันคือสุสาน
มันเป็นป่าช้าของหมู่บ้านเก่าก่อนที่จะถูกน้ำท่วมและกลายเป็นเอ่อ
หรือพญานาคหรือแม้กระทั่งฝันเห็น
คนคนนั้นน่ะจะมีอันเป็นไป

แรกมันเกิดอะไรทำไมเรือมันถึงจมล่ะจ๊ะ

แล้วมันถึงคาวเคาะกันด้วยตาจะบอกให้
อย่าไปโทษมนุษย์ที่ทำที่ที่ทำเรือบือนะลูก
เขาก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นตาเข้าใจ
ทั้งที่ในครัวเรือนเขาก็ต้องสูญเสียเห็นไหม

ถ้ารู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้เขาก็คงไม่ทำ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่มีตัวผิดนะลูก

มันก็ถึงได้ไปเกิดเหตุการณ์ตรงนั้น
ตรงเนี้ยวิญญาณเยอะนะตาจะบอกให้
ตรงเนี้ยวิญญาณเยอะมันก็เกี่ยวกันตัวตายตัวแทน
แต่เขาเนี่ยจะไม่เอามนุษย์ที่นี่นะตาจะบอกให้

จ้ะ ทำไมเขาไม่เอามนุษย์ที่นี่อะจ๊ะ อืม อ้าวลูกหลานเขา
อ้าวยังยังไม่หมดนะคะ
พอตาจันทองพูดจบปุ๊บ
ยังไม่ทันไรเอาเจ้าพ่อเขากาเข้าประทับต่อเลย
ไม่รู้ตาจันทองออกไปหรือยังแต่เจ้าพ่อเขากามาแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องเรือล่มหรือว่ารถจมน้ำ
ไม่ใช่ความผิดของข้านะข้าไม่เกี่ยว

จุดที่รถเก๋งถูกกระแสพัดตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเนี่ย
ตรงนั้นมันมีวิญญาณสัมภเวษีรอขอส่วนบุญ

ร่างทรงที่บอกว่าเป็นเจ้าพ่อเขากาก็บอกว่า
ข้าก็บอกลูกศิษย์เสมอแหละว่าอย่าไป

ถ้าไม่ได้ผิด ตรงนั้นนะลูกจะมีจระเข้ใหญ่ยักษ์

ถ้าจะบอก แสดงว่า มันเป็นสิ่งที่เลือลับ
อะเมื่อกี้คือเจ้าพ่อเขากาก่อนหน้านี้คือตาจันทอง

ก็แล้วแต่ความเชื่อของชาวบ้านน่ะนะคะ
แต่เอาเป็นว่าแน่นอนตำรวจต้องตั้งข้อกล่าวหาค่ะ
คนขับเรือโดนข้อหาประมาทจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ตอนนี้ร่างของผู้ตายก็ถูกนำส่งที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบ

เพื่อให้ญาติเนี่ยนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ

แต่เรื่องของความปลอดภัยก็ต้องไม่ประมาทกันจริง